ไม่มีแล้วฮะเงินอะ หมดกระเป๋าแล้วฮะ หมดไปแล้วใช่ไหม
คือที่บอกแบบนี้เพราะอะไรคะข้าวของทุกอย่างมันแพงขึ้น
แต่กับตังค์ในกระเป๋าเนี่ยมันน้อยลงเหลือเกินนี่คุณพฤหัสหน้าสิบสี่กรกฎา
จะไปทำบุญจะไปทำบุญเข้าพรรษาแล้ว เอายังไงดีอะคะ
บรรยากาศมันไม่ได้คึกคักเลยอะเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยค่ะ
พาไปที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรปกตินะ
ถ้าอาทิตย์ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยนะคนจะไปจับจ่ายซื้อของ
คนจะไปซื้อเทียนพรรษามาเตรียมรอไปซื้อชุดสังขทาน
แต่นี่เราไปถึงที่ร้านไทยทวีพาณิชย์ค่ะ
คุยกับเจ้าของร้านที่เขาขายพวกเครื่องสังขพันธ์
เขาบอกว่าปีนี้ไม่คึกคักเลย
ปกติแล้วนะคนจะมาซื้อพวกเทียนพรรษาไปทำบุญล่วงหน้าใช่ไหม
แต่ปีนี้มันเงียบเหงาทุกอย่างมันขึ้นราคาหมด
คุณคิดดูสิเทียนปรับขึ้นราคา หกสิบห้า
จากไซส์กลางนะปกติ๑๕๐ใช่ไหมขยับมาเป็น๑เก้าสิบ
ถ้าเกิดเป็นเทียนพรรษาต้นใหญ่ต้นละ สามพัน ขยับขึ้นมาเป็น สี่

เยอะมากเลยแล้วชุดสังขทานปกติชุดละ๑๕๐
ตอนนี้ก็ขยับไปเป็นชุดละร้อยเก้าสิบ
คนขายเองปวดหัวปวดหัวว่าของมันแพง

คนก็คงจะทำบุญน้อยลงด้วยนะคะ